นครปฐมคุณผู้ชมครับ รถพ่วงสิบแปดล้อ เสียหลัก ค่ะ อืม
แล้วเสียหลักเข้าที่ไหนรู้ไหม ร้านขายอาหารตามสั่ง ที่ไหนฮะ
มีคนนั่งกินข้าวอยู่มีคนหนีทันและมีคนหนีไม่ทันครับคุณผู้ชม
คือเกิดอุบัติเหตุเฉียวชนกับรถพ่วงสิบแปดล้อเนี่ยฮะ
แล้วก็พุ่งเข้าร้านอาหารตามสั่งที่สี่แยกคลองชลประธานอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมครับ
เมื่อช่วงเช้าเมื่อวานแล้วก็มีรถจักรยานยนต์ล้มคว่ำพังเสียหายไปอีกสามคัน
เบื้องต้นทราบว่าในรถกระบะครับมีผู้ได้รับบาดเจ็บติดอยู่สามคนคุณผู้ชม
ทีมกู้ภัยช่วยนำตัวส่งโรงพยาบาลทราบชื่อคือนายสลาวุฒิพรมสมบัติเป็นคนขับ
คนนี้เจ็บสาหัส นายดาวคนนี้เป็นชาวลาวนะแล้วก็นายอาชัยโซชาวเมียนมา
ใกล้กันคุณผู้ชมครับรถบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อพุ่งเข้าไปอัดกำแพงบ้านเขานะครับ
แล้วรถยนต์ก็พังเสียหายยับเยิน เจอผู้เสียชีวิตหนึ่งศพคุณผู้ชม
อยู่ใต้ท้องรถบรรทุกคือนายสมภพสุระพีเป็นช่างซ่อมรถนะครับที่อู่แห่งหนึ่ง
สภาพศพนี้ขาหักซี่โครงหักแล้วก็มีล้อรถพ่วงในทับร่างเขาอยู่ด้วยฮะ
ทำไมเขาไปอยู่ตรงนี้ได้เดี๋ยวคุณผู้ชมฟังนะ
แต่ก่อนอื่นนะครับนายฮีรันแช่มมั่นคงคนขับรถบรรทุกพ่วงเล่าก่อนบอกว่า
เขาขับรถบรรทุกดินน้ำหนักสี่สิบตันมามาถึงที่เกิดเหตุ
จู่เขาอ้าง จู่รถบรรทุกนะครับก็ถูกรถกระบะสีขาวเนี่ย
ขับออกมาจากทางซ้ายชนเข้าซุ้มล้อป้งก็ให้เขาบอกนี่แหละทำให้รถเขาเสียหลัก
พุ่งเข้ามาในบ้านแล้วไปชนคน นะครับส่วนนายทิติพันธ์จันแก้วเจ้าของบ้าน
แล้วเป็นร้านอาหารตามสั่งเนี่ยคุณผู้ชมเล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุกำลังทำอาหารให้ลูกค้าอยู่เลย
นี่นี่พี่เขาเล่าหน้าตาตื่นดอมครับนะคือมีนายสมภพเนี่ย
ผู้ตายเป็นลูกค้ามานั่งกินข้าวอยู่ในร้าน
พอได้ยินเสียงโครมนะพี่ลันนะครับไม่ใช่พี่เอ่อ
พี่ทิติพันธ์โดดทางหนึ่ง พี่สมภพลูกค้าโดดทางหนึ่ง ครับ
แล้วรถบรรทุกพ่วงมันพุ่งเข้ามาคุณผู้ชมฮะนายสมภพน่ะ
ที่เป็นลูกค้าที่เป็นช่างที่มากินข้าวหนีไม่ทัน ร่างเขาถูกอัดติดกับตัวบ้านครับ
แล้วก็ไปอยู่ใต้ท้องรถเสียชีวิตแบบนี้ฮะโอ้โหขอแสดงความเสียใจด้วยจริงๆครับ